มีเรื่องมาเตือนภัยท่านที่อยู่บ้านเพียงลำพังนะครับ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุทั้งหลายต้องระวังกันให้ดีนะครับ
เพราะว่ามิจฉาชีพนั้นลงมือไม่เลือกเวลานะครับ
กลางวันแสกก็ยังลงมือนะครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นภาพคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ สามสิบ ปี
สวมกางเกงขาสั้นลายพรางสวมเสื้อคอปกสีเทา
เดินเข้ามาภายในบริเวณบ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลเจ็ดริ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร

จากนั้นคนร้ายตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้าน
โดยได้ถอดรองเท้าแตะของตัวเอง

หลังคนร้ายเข้าไปได้เพียงครู่เดียว
คุณยายเจ้าของบ้านก็ได้เดินออกมาจากภายในบ้าน

คนร้ายก็ได้วิ่งออกมาพร้อมกับมีดปลายแหลม

ทำให้คุณยายต้องคว้าไม้พร้อมกับรีบวิ่งหนี
ก่อนที่คนร้ายจะตัดสินใจวางมีดปลายแหลมลงบนโต๊ะ

ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ด้านนอก

ซึ่งขณะที่คนร้ายกำลังเอามีดไล่แทง
ได้มีการดึงคอเสื้อขึ้นมาอำพรางใบหน้าอีกด้วย

คือนางบรรจงพุ่มภูศรีอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เจ้าของบ้าน
บอกว่าช่วงประมาณบ่ายสองครึ่งของวันจันทร์ที่ผ่านมา
อยู่บ้านเพียงลำพังลูกสาวออกไปทำงาน
ขณะเกิดเหตุกำลังนอนเล่นอยู่ภายในบ้าน
เป็นเวลาเดียวกับที่คนร้ายเข้ามารื้อค้นทรัพย์สินที่หน้าตู้โชว์
เมื่อตัวเองเห็นคนร้ายก็รู้สึกตกใจกลัว

โดยก่อนที่ตัวเองจะวิ่งหนีคนร้ายได้พูดว่าให้เอาเงินมา
ส่วนไม้ที่ปรากฏอยู่ในคลิปไม่ได้จะเอาไปต่อสู้กับคนร้ายแต่อย่างใด
แต่เป็นไม้ไผ่เล็กที่ตั้งไว้หน้าบ้าน
เพื่อไว้พยุงตัวเองเวลาเดินไปไหนมาไหน
เนื่องจากพักหลังมีอาการมึนงงบ่อยๆ หลับไหมตอนนั้นหลับหลับไหม ตอนนั้นยังไม่ได้หลับ ก็คือนอนอยู่อย่างเงี้ย ยังไม่หลับไม่หลับนะ แต่ว่าก็นอนหลับตาอย่างเงี้ย
ลืมตา จังหวะนั้นได้ยินเสียงคนเดิน
บ้างตอนนั้นที่เจอรู้สึก ตกตกใจ โดนอีกแล้ว อืม แล้วทำไง

ก็มีคนร้ายมางัดหน้าต่างเช่นเดียวกัน
และเข้ามาค้นทรัพย์สินถึงภายในบ้านครั้งหนึ่งแล้ว
ตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดสี่ตัวรอบบ้าน

รุ่งขึ้นก็ถูกขโมยขึ้นบ้านทันที
ในส่วนของความคืบหน้าของคดีตำรวจสภ.บ้านแพ้วเปิดเผยว่า
ล่าสุดทางตำรวจได้นำภาพจากกล้องวงจรปิด

โดยคาดว่าน่าจะเป็นคนพื้นที่บ้านแพ้ว
และน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
ซึ่งจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน